พูดถึงเรื่องกรณีแบบนี้มันก็มีเยอะนะ

เราเล่าข่าวเรื่องนี้ให้ท่านฟังทุกวัน

กรณีแบบนี้เนี่ยมีผู้ที่เขาเปิดเผย

บอกว่าเป็นเหยื่อของโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ

จนลูกชายกลายเป็นเจ้าชายนิทรา

เราไปพื้นที่ย่านหนองจอก

หลังจากติดตามข่าวที่เกิดขึ้น

คุณช่อลัดดาแล้วก็โรงพยาบาลพระรามสอง

มีลูกชายที่ต้องสูญเสียไป
จากกรณีลักษณะเข้าโรงพยาบาลเอกชน

ขณะที่ไปมีเงินติดตัวอยู่หนึ่งพันบาท

บอกว่าหากจะผ่าตัดสมอง

จนกระทั่งเขาสามารถไปหาเงินมาได้
ครบตามจำนวนที่ใช้ในการผ่าตัด

ก็ได้ผ่าตัดในช่วงเวลาเที่ยงวัน

ผ่านไปแล้วประมาณแปดชั่วโมงกว่า
ลูกรอการรักษาอยู่แปดชั่วโมงกว่า
หลังผ่าตัดเสร็จปรากฏว่าลูกชาย

ก็นอนรักษาตัวอยู่อีกห้าเดือน

รวมแล้วค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
เสียไปกว่าสองล้านบาท คือพวกโรงพยาบาล
เอกชนเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเขาดำเนินธุรกิจ เขาดำเนินธุรกิจนะ แล้วคุณมีเงินไม่มีเงินเนี่ยคือเป็นปัจจัย
หลักของเขาเลยจริงๆแพทย์เองแพทย์ที่รักษาลูกผมเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าขอให้เขาเห็นใจเขาด้วย ถ้าคุณพ่อพูดง่ายก็พูดง่ายก็ไม่พูดตรงๆนะเขาบอกขอให้เห็นใจเขาด้วย คือตอนนั้นผมบอกว่าผมมีเงินอยู่พันเดียว
ก็พูดว่าขอให้เห็นใจเขาด้วย ผมเป็นลูกจ้างเขา ก็คือจริยธรรมจรรยาบรรณนั้นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะสำหรับเขาเนี่ยเพราะว่าถ้าเขาดำเนินการรักษาไปแล้วไม่มี

ใครจะมีเจ้าภาพจ่ายตังค์อะ

อย่างสินแพทย์เนี่ยเขาก็มองเคสผมว่า
คุณมีอยู่แค่พันเดียวแล้วคุณไปโรงพยาบาล

ว่าคุณไหวเหรอว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหม
ค่าใช้จ่ายคุณเท่าไหร่อย่างเงี้ย

มันมันเกินมันไม่ใช่หน้าที่เขา

ถ้าลูกชายไปถึงแล้วได้รับการรักษาเลยเนี่ย

และค่าใช้จ่ายก็อาจจะไม่เยอะขนาดนั้น

เขาก็ต้องไปหาห้าแสนบาทมาจนได้ก่อน

เขาก็พยายามเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนทุกหน่วยงานนะฮะ

สุดท้ายสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

ได้ออกเอกสารรับรองให้ว่าลูกชาย
เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตจริง

ตามนโยบายของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย

เบิกกับทางโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้น

จ่ายเงินไปแล้วร่วมสามแสนบาท

โรงพยาบาลของเขาไม่ใช่มูลนิธินะ

ว่าถ้าอยากได้เงินคืน
ก็คงต้องไปฟ้องร้องเอากับโรงพยาบาล

มีค่าใช้จ่ายคุณค่าหมอเท่าไหร่ค่าห้องเท่าไหร่ ค่าใช้จ่าย
ค่าอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยเราไม่ใช่มูลนิธิ เราให้คุณนะครับไม่เราทำเรื่อง
เราก็เลยถามให้ค่ะถามไปที่สปสชให้นะคะ
นักข่าวของเราเนี่ยคุณสุปรีดามหายศเนี่ยก็ถามเรื่องของการเบิกจ่ายเงินคืน
เงินค่ารักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลเอกชนกรณีของคุณสมยศกับลูกชายเนี่ย
มันเป็นลักษณะไหนยังไงก็ถามไปที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือสปสช ได้รับคำอธิบายจากรองเลขาธิการสปสชแบบนี้ค่ะ
กรณีของนายสมยศที่ร้องเรียนไป เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นยังไม่มีโครงการรักษาโรคเร่งด่วนฉุกเฉิน หก อาการฟรี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ที่โรงพยาบาลเอกชนที่ไหนก็ได้ยังไม่มีค่ะ
ได้แบบเต็มจำนวนที่จ่ายไป
คือในระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐบาลขอความร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชน
ก็คือสามารถเรียกเก็บเงินค่ารักษาพยาบาลก่อนได้
แล้วก็เอาบินตรงนั้นไปเบิกกับทางรัฐบาลโดยสปสชบางส่วน
ส่วนใหญ่จะเกิดปัญหากับโรงพยาบาลเอกชนที่ค่ารักษาค่อนข้างแพง
ทำให้ไม่สามารถจ่ายคืนเต็มจำนวนได้
ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็เลยเป็นที่มาของโครงการรักษาโรคเร่งด่วนฉุกเฉินหกอาการ
ฟรี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ที่โรงพยาบาลเอกชนที่ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องสำรองเงินจ่ายสักบาทเดียว
หรือเรียกว่ายูเซฟในปี สองพันห้าร้อย
คือโครงการนี้เพิ่งใช้ แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่จะใช้โครงการนี้ อ๋อ

ก็เลยไม่เข้าข่ายก็เลยได้เงินคืนแค่บางส่วนเท่านั้น
คือสปสชเขาออกหนังสือรับรองให้ว่าลูกชายคุณสมยศเนี่ยฉุกเฉินจริง
แต่พอเอาไปยื่นเบิกเนี่ย มันไม่ใช่ฟรีทั้งหมดก็ได้แค่บางส่วน
ถูกต้องถูก สามแสนกว่าก็เลยได้แค่ห้าหมื่นกว่า
นะคะลองฟังเสียงเรื่องนี้ดูค่ะ
พอมีโครงการ เอ็มโก้ เนี่ยเราก็ขอความร่วมมือว่า
ถ้าท่านให้ให้การรักษานะครับผู้ป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิตเนี่ยนะครับ ขอให้มาเรียกเก็บกับสปสช.
แต่เราจ่ายตามกติกาที่ตกลงกันไว้นะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเงินที่สปสชจ่ายณเวลานั้นกับค่ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเรียกเก็บมันต่างกันเยอะ
ซึ่งแต่ละโรงพยาบาลก็คิดไม่เหมือนกันด้วย

ที่ตกลงตามกฎิกากลาง

โรงพยาบาลไปเรียกเก็บกับคนไข้
ต้องเรียนให้ทราบว่าคดีนี้นะครับ
เรื่องร้องเรียนเนี่ยเนื่องจากไม่ได้มีระเบียบ
ไม่ได้มีกฎหมายอะไรไปครอบคลุม

เราก็ปิดเคสนี้ไปตั้งแต่ปี ห้าแปด

ดังนั้นตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบมาเนี่ย
จะเห็นว่ากรณีอย่างนี้

แล้วก็ไม่มีการไปเรียกเก็บอย่างนี้แล้ว

กรณีของลูกชายคุณสมยศเนี่ย

เป็นสิทธิ์ที่ยังไม่ใช่ฟรีทุกอย่างเหมือนในปัจจุบันนะครับ
ซึ่งนายสมยศบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
เอาละก็ยอมรับว่ามันเกิดตั้งแต่ปีสองห้าห้า
แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นอกจากไปร้องเรียนทุกที่ทุกหน่วยงานเลย
แต่ก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมอันนี้ที่คุณสมยศบอกนะ
ไปฟ้องสารปกครองก็ถูกยกฟ้องนะเพราะว่า
สารระบุว่าทางโรงพยาบาลเองก็รับผิดชอบตามขอบเขตที่เขาต้องรับผิดชอบ
ท้ายที่สุดตัวเองก็ต้องเสียลูกชายคนเดียวเสียเงินนะ
แต่ก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าร้องเรียนต่อไปเพื่อขอความเป็นธรรม
เกี่ยวกับการปฏิเสธการรักษาของโรงพยาบาลเอกชน
บอกอยากจะไปจ้างทนายดังก็ไม่มีเงินจ้างแล้วตอนนี้
เพราะว่ารักษาลูกชายไปเยอะอ่าคือสิ่งที่เขาติดใจก็คือว่า
ถ้าย้อนไปวันนั้นถ้ารักษาเลย ผ่าตัดให้เลย
โดยไม่ต้องรอให้เขามีเงินกำเงินห้าแสนบาทมาโชว์ก่อนเนี่ย

ถูกต้องอาจจะไม่ต้องถึงขั้นแบบนี้
แต่เงื่อนไขเวลาต่างในการเบิกจ่ายก็คงชัดเจนหมดแล้ว